ทำให้พี่และน้องสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแท้

พี่โมโหปลุกน้องให้ตื่นเพื่อจะขยับที่นอน

เหตุเกิดขึ้นที่ในสมุทรปราการครับ
เจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาล

โดนแทงเข้าไปโดยพี่ชายแท้ใช้มีดแทง
เข้าที่หน้าท้องใต้รักแร้ด้านขวาและนิ้วมือ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมา
ประมาณสักเที่ยงคืนนิด
เข้าสู่วันที่สองกรกฎาคม

หรือว่าซอยวัดอโศการามในตัวเมืองสมุทรปราการ

ช่วงเย็นเนี่ยตั้งวงดื่มกินสังสรรค์กับพี่ชาย
ที่ตัวเขาเองจะขอตัวไปนอน เขาไปนอนก่อน พี่ชายยังดื่มต่อ พี่ชายตามมานอนทีหลัง พอมาถึงปั๊บ อ้าวเฮ้ยทำไมนอนกินที่แบบเนี้ย

ก็เลยใช้มีดมาแทงตัวเขาเลย

กินอยู่ครับแต่ผมไปนอนก่อน

มีดมีดทำครัวป่ะหรือว่าเป็นมีดพก
น่าจะมีดทำทำเองครับ

พี่ชายแท้ที่เมา

ที่คุณกั้งพัชรวรินทร์นักข่าวของเราลง

วิ่งจากแคมป์คนงานมาประมาณสักแปดร้อยเมตรระยะทางนี่นะ

ซึ่งจอดอยู่ใกล้กับแคมป์คนงานจุดเกิด

เหมือนเขามานั่งหลบทำตัวให้เล็กที่สุด
ที่สุด วิ่งมาซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นแล้วบางช่วงมุดไปหลบใต้

ทีนี้ครับหลังจากที่จังหวะเขาค่อยๆลุกค่อยๆหลบนี่นี่นี่มุดและมุดมุดมุด
กลัวไงกลัว น่าจะหลังจากที่โดนพี่ชายทำร้ายมาแล้วหรือเปล่า ค่ะ
เวลามันอาจจะเหลื่อมกันหน่อยนะครับจากวงจรปิดกับที่เขาให้การ
เพราะว่ามันก็ดึกสงัดแล้วก็อารมณ์ตกใจด้วยกลัวด้วย
รถคันนี้ปรากฏว่าเจ้าของรถเนี่ย
ตื่นเช้ามานะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เขาก็ไปเจอเหมือนมีรอยคราบเลือดหยดอยู่
เดี๋ยวลองดูนะครับขึ้นวินโดคู่กันกับคราบเลือดที่รถก็ได้
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้เขามาหลบข้างๆแล้วก็พยายามวิ่งหลบไปตรงนู้นแล้ว
เห็นคราบเลือดตรงนั้นไหมครับ ใกล้ๆกับโลโก้ ค่ะมัน หยดอยู่

ตอนแรกนะคุณผู้ชมพี่กั้งเล่าให้ผมฟัง
เจ้าของรถเขามองว่า เลือดหมาเลือดแมวหรือเปล่า
สัตว์มันโดนทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยมันเลือดหยดอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ไม่เอกใจมาก่อนว่านี่เป็นเลือดคนจนกระทั่ง
อ้าวมีคนโดนแทงแล้วมาหลบแถวรถฉันเหรอเนี่ย
ตื่นมายังสงสัยเอกใจว่าเลือดใครนะ
พอมาดูวงจรปิดถึงบางอ้อเลือดคนนั่นเอง
ล่าสุดครับทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านอีกสองคน

เล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณห้าทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
นั่งทำอาหารกินข้าวกันอยู่หน้าบ้าน
คนเจ็บวิ่งมาจากแคมป์คนงานตรงนู้นแล้วก็วิ่งผ่านไป
เห็นหลังไวเอามือคุมท้อง

คงจะไปซ่อนตัวอยู่ในซอยเป็นซอยตันฮะ
สักพักหนึ่งคนเจ็บวิ่งกลับมาแล้วมันล้มลงพร้อมยกมือไหว้คราวนี้เขาขอความช่วยเหลือแล้วครับช่วยด้วยช่วยด้วยครับพี่ช่วยผมหน่อยผมโดนแทงก็เลยรีบกดหนึ่งหกหกเก้าแจ้งสายด่วนคนเจ็บบอกว่าเขาอาศัยอยู่ที่แคมป์คนงานด้านหน้าหมู่บ้านแล้วถูกพี่ชายแท้ๆของเขาแทงมาทุกคนก็ช็อกเลยครับ
วินาทีนั้นก็คนเขาก็เจ็บมาเลือดไหลมาเต็มแล้วครับ

คนที่โดนแทงเขาเข้านอนแล้ว
แล้วสักพักก็พี่ชายเขานั่นแหละที่ดื่มเหล้าด้วยกันมาแทงเขา

ครับ ค่ะแล้วพี่ชายก็ไม่รู้ตอนนี้ไม่รู้ไปไหน
ใช่น่าจะแทงแล้วก็หนีไปเลยครับ
ชาวบ้านบอกว่าแคมป์คนงานเพิ่งจะมาตั้งได้ประมาณสักสองเดือน
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีเสียงใครทะเลาะโวยวายกันแต่อย่างใดนะครับ

กั้งเดินทางไปที่แคมป์คนงานครับ
ได้เจอกับหัวหน้าแคมป์คนงานบอกสั้นว่าคนเจ็บยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วแล้วก็ยืนยันว่าสองคนนั้นเขาเป็นพี่น้องกันจริง
ก่อนหน้านี้ทำงานร่วมกันปกติไม่ได้ทะเลาะกันหรือมีปากเสียงใดๆ
ก็ตกใจเหมือนกันว่ามาเกิดเรื่องแบบนี้
ส่วนทางคดีตำรวจแนะนำให้คนเจ็บหายตัวหายดีก่อนครับ
พออาการหายดีแล้วก็ให้เดินทางมาแจ้งตำรวจอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนตัวพี่ชายนั้นไปอยู่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงด้วยนะครับ